กรณีที่เป็นคลิปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
คุณยายท่านหนึ่งอายุแปดสิบเก้าปีนะคะ
ถูกลูกสาวตีอยู่บริเวณบ้านตัวเอง
แล้วก็เดินไปเดินมาทั้งผลักทั้งดึงทั้งตี
คุณยายก็ต้องเดินกลับบ้านอย่างทุลักทุเล
เพื่อนบ้านเขาแอบถ่ายเอาไว้แล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
คนที่แสดงความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
พูดถึงความไม่เหมาะสมของพฤติกรรมลูกสาวที่ตีแม่ตัวเอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ

ลงกลางหลังเลยนะคะแล้วในช่วงที่ตีแล้วผลักไปด้วยแบบนี้
พูดจาค่อนข้างหยาบคายเราก็เลยจะต้องดูดเสียงไว้สักนิดนึงเนี่ยนะคะ
นี่เป็นคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

วัยแปดสิบเก้าปีถูกทำร้ายร่างกายโดยลูกสาวของตัวเอง

ถูกผลักไปด้วยถูกด่าทอด้วยคำหยาบคายด้วย
แล้วก็กระชากตัวเพื่อที่จะพาคุณยายกลับบ้าน

ในคลิปเป็นภาพที่น่าสงสารนะคะ
เหตุการณ์นี้ถูกระบุว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ

ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นต่างนานาค่ะ
โดยเฉพาะทำไมลูกสาวถึงตีแม่แบบนี้นะคะ

ลงพื้นที่ไปที่ตำบลนางั่วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ไปเจอกับยายชูอายุหกสิบแปดปี
ยายชูอาศัยอยู่กับลูกชายอายุสี่สิบสามปี
และหลานสาวอายุสิบหกปี
รวมทั้งคุณยายทวดที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นนะคะ
บ้านนี้สรุปแล้วอยู่ด้วยกันสี่คน
คุณยายชูยอมรับว่าเป็นบุคคลในภาพ
ที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย

รับด้วยตีแม่จริง
บอกแม่ชื่อนางน้อยอายุแปดสิบเก้าปี
และถามว่าทำไมถึงตีแม่หนักขนาดนี้

เขาบอกว่าที่ตีแม่เพราะว่าแม่สติไม่ค่อยดี
ความจำเลอะเลือนเหมือนเด็กเลยคุณ
ตลอดเวลาจะเดินออกจากบ้านไปตามสถานที่ต่างตลอดทั้งวันเลย
ทำให้จะต้องไปตามกลับบ้านทั้งวันคือตลอดเวลา

แล้วก็บอกว่าน้องชายอีกคนที่ชื่อว่าคำเนี่ย
ตอนนี้รับแม่ไปเลี้ยงแล้ว

จะได้รู้ว่าแม่ดื้อขนาดไหน
ฟังเสียงยายชูหน่อยค่ะ ป้าไปตีแม่เพราะอะไรครับ เพราะแต่แกหนีเที่ยวนี่ไหมไปเรื่อยไปนี่ไหมเอาบ่ไหวคนเดียวอะ มันเหนื่อย อ๋อ อ๋อ แล้วแล้วแกปกติดีไหม แกแกแกเป็นยังไงครับแม่ จำไม่มีแกจำใครได้บ้างครับ ไม่ดี ความจำไม่มีเลย บ่ได้จะคด โมโหป้าตีป้าใช้มืออย่างเดียวหรือใช้อาวุธ ไม่ใช่ไม้อะไรอะเนาะใส่มือนี่แน่บ่ได้อะไรหรอก
เพื่อนบ้านเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะ
บอกเห็นมีการตีคุณยายแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
เช้ากลางวันเย็น
ขณะที่หลานคุณยายทวดอายุสี่สิบสามปี

ใช่ค่ะโดนทั้งลูกตัวเองและหลานตัวเองเนี่ยนะคะ

อย่างไรก็ตามหลังเรื่องราวนี้
แชร์ออกไปเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เพชรชบูรณ์
ได้ลงมาสอบถามเรื่องราวดังกล่าวถึงบ้านแล้วนะคะ
เบื้องต้นก็เป็นอย่างที่
คนที่ลูกสาวที่ตีบอกไปก็คือ
ลูกชายอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่าคำ
รับคุณยายไปเลี้ยงแล้วตอนนี้ค่ะ